ครับในที่สุดก็สามารถกู้ร่างน้องมาวินได้แล้วนะครับ
จากใต้เขื่อนศรีนครินทร์เมื่อวานนี้ตอนทุ่มนะฮะทุ่มเสร็จ
ก็ภารกิจนี้สำเร็จอย่างสมบูรณ์ครับ
สิบเจ็ดเมตรครับสิบเจ็ดเมตร สิบสาม
ขี่ใครค้างครับ เอ๊ ตอนนี้เราชาร์จเป้าหมายแล้วครับ
ได้แล้วครับเรียบร้อย หมายความว่าขึ้นได้แล้วใช่ไหม ขึ้นได้แล้วครับ
เป้าหมายขึ้นมาแล้ว ตนวสิบผิวน้ำเวลานี้ สิบเก้าศูนย์สาม
นี่คือยืนยันใช่ไหมคะ ยืนยันนะครับขึ้นมาแล้ว
การครับเบอร์สิบห้าเรือโดนครับเรือประจำการ โดนหรือเป้าหมาย โอเคเปิดไฟได้ครับ เปิดไฟได้ ขึ้นได้นะครับพี่นะ โอเค สิบเก้านาฬิกาสามนาทีของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
เป็นช่วงเวลาที่ร่างของมาวิน ขึ้นมาสู่ผิวน้ำฮะ
นับถอยหลังกันเลยนะฮะสิบเจ็ดเมตรสิบสามเมตรนะครับ
ท่ามกลางเสียงปรบมือดีใจของกู้ภัยแล้วก็ทุกคนนะครับที่ปฏิบัติภารกิจนะครับ
กู้ร่างของมาวินขึ้นมาจากใต้เขื่อนเมื่อวานนี้ โดยปฏิบัติการกู้ร่างของมาวินมีขึ้นนะครับ
หลังจากวันเสาร์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่โซน่าสแกนตรวจพบร่างครับ
นอนหงายอยู่ที่ใต้น้ำระดับความลึกเนี่ยหกสิบเก้าเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะครับ
เกือบเจ็ดสิบเมตรนะครับ สภาพร่างของมาวินสวมเสื้อยืดแล้วกางเกงขาสั้น
ในสภาพยังไม่เน่าเปื่อยครับคุณผู้ชม อืม
ยังไม่เน่าเปื่อยฮะยี่สิบเจ็ดวันนะ
โดยเจ้าของเครื่องซาวเดอร์ที่สำรวจพบร่างของมาวิน
เปิดเผยพิกัดจุดพบมาวิน
ว่าอยู่ในซอกของภูเขาใต้น้ำครับ
มีก้อนหินบางตัวมาวินอยู่
ทำให้การค้นหานั้นทำได้ยากลำบากมากครับ

มันหาค่อนข้างยากครับเพราะว่าตรงที่น้องอยู่เนี่ย
มันจะเป็นภูเขาใต้น้ำลงมา

แล้วมันจะมีมันจะมีตีนเขาสลบลงมา
แล้วก็ระดับหน้าดินตรงนั้นมันจะเป็นเขาหินสลับกันเป็นแอ่ง
ตรงที่น้องอยู่มันก็เป็นเหมือนเป็นแอ่งนะครับนิดหนึ่ง
ครับผมน้องติดอยู่ตรงนั้น
คุณผู้ชมครับพอรู้สัญญาณแบบนี้
เมื่อวานระดมสรรพกำลังกันสิ
พี่กู้ภัยนะครับระดมสรรพกำลังสรรพกำลังกัน
ทหารเรือก็มาวางแผนกู้ร่าง

คือกระแสน้ำที่อาจจะพัดร่างมาวิน

แล้วความเย็นเจี๊ยบที่ใต้น้ำอีกคุณผู้ชม
ก็นี่แหละถึงทำให้ศพไม่ได้เปลี่ยนสภาพเยอะ ฮะ
นี่แหละครับวางแผนไว้สองแผน

แผนแรกคือการใช้เรือโซน่าสแกนหาพิกัดวัตถุต้องสงสัย
จากนั้นก็ส่งโดรนใต้น้ำสำรวจลงไปมาร์คจุด

แล้วก็จะใช้โดรนใต้น้ำเกี่ยวศพขึ้นมา

แต่ถ้าแผนนี้ไม่สำเร็จแผนสองคือ
นำตระแกงไปวางไว้ข้างร่างของมาวิน
แล้วพลิกร่างของมาวินใส่ตะแกรง

หรือมีแผนสำรองอีก
คือส่งนักประดาน้ำห้าหกคนลงไปกู้ร่างเลย
ซึ่งโอ้โหเจ็ดสิบเมตรนะครับคุณผู้ชมครับอันตราย
ต่อให้คนที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีก็อันตราย

เจ้าหน้าที่ไปไหว้สักการะหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์
อยู่บนสรรเขื่อนศรีนครินครับ
โดยใช้ดอกบัวสีชมพูและทูบสามดอก
เพื่อขอขมาและขอพรให้เปิดทาง
ภารกิจกู้ร่างนั้นสำเร็จนี่ครับคือภาพเหตุการณ์ช่วงนั้น

เจ้าหน้าที่เริ่มปฏิบัติการในแผนแรก
หลังจากปล่อยโดรนลงน้ำใช้เวลา ห้า นาที
ดิ่งลงไปดิ่งลงไปครับดิ่งลึกลงไปถึงร่างของมาวิน
ทีนี้จังหวะนี้แหละที่จะเอาตะขอเนาะเกี่ยวอะ
เพราะว่าคือกังวลว่าอะไรถ้าเกิดว่าเกี่ยวขึ้นมา
สมมุติแบบร่างของน้องมันแบบสลายหรือมันแยกออกจากกัน
เขาเกี่ยวกับเสื้อแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่ง
คือเกี่ยวกับกางเกงแล้วก็ค่อยยกขึ้นมา
โอ้โห บรรยายมาถึงตรงนี้
นี่ไม่ใช่หนังนะคุณผู้ชมไม่ใช่ภาพยนตร์นะนี่เรื่องจริงนะ
จากนั้นครับอย่างที่น้ำแข็งบอกเจ้าหน้าที่
ใช้ตะขอเกี่ยวเสื้อผ้าของมาวินแล้วดึงขึ้นมาจากน้ำได้ในครั้งแรก
โดยจุดที่ดึงขึ้นมาเนี่ยอยู่ระดับความลึกเจ็ดสิบเอ็ดเมตรนะ
เลยอยากรู้ว่าเจ็ดสิบเอ็ดเมตรเจ็ดสิบกว่าเมตรนี่คือ

ถ้าเกิดเป็นตึกเป็นอาคารมันจะประมาณสักกี่ชั้นพี่
คุณผู้ชมดอมน้ำแข็งเคยเห็นตึกยี่สิบสามชั้นที่ไหนก็ลึกเท่านั้นแหละ ยี่สิบสาม

เจ้าหน้าที่ระบุว่าการดึงร่างของน้องขึ้นมาไม่ยาก
เหมือนการยกของหนัก ซึ่งโดรนใต้น้ำเนี่ยเออ ค่ะ

จึงสามารถนำร่างของมาวินขึ้นมาได้ไม่ยากฮะ

หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำร่างของมาวินขึ้นมาบนฝั่ง
มีการเนี่ยฮะเอาแสลนด์มากั้นเอาผ้าขาวมาบังเอาทำไมอะ
ครอบครัวต้องการที่จะปิดบังร่างของน้องมาวิน
ไม่ให้มีการบันทึกภาพไม่ให้มีการบันทึกวิดีโอ

เจ้าหน้าที่เนี่ยจะส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต

แม่เก๋นางสาวเกษราเฟื่องฟูแม่ของมาวินโพสต์อะไร
น้องมาวินเนธเนชาและขอบคุณกู้ภัย
ทุกหน่วยงานที่นำร่างน้องมาวินคืนสู่แม่เก๋
รวมทั้งแชร์โพสต์ของผู้ใหญ่เบียร์พิทักษ์ชีพ
ที่ช่วยเหลือค้นหาร่างของน้องมาวินตั้งแต่วันแรก
ที่น้องจมน้ำยี่สิบสี่ตุลาคมคุณผู้ชมลืมหรือยังครับ
นั่นคือวันแรก จนกระทั่งเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด วันฮะ
วันซึ่งสุดท้ายภารกิจสำเร็จลุล่วงอย่างสมบูรณ์
ผู้ใหญ่เบียร์โพสต์ข้อความบอกว่า
ภารกิจจบร้อยเปอร์เซ็นต์มาวินคิดถึงแม่มั้ง
เลยขึ้นมา ขอบคุณทุกหน่วยงาน พวกเราทำได้
นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
และความพยายามตลอด ยี่สิบเจ็ด วันที่ผ่านมาไม่สูญเปล่า
ดูข่าวแล้วย้อนดูตัวอย่างที่ผมบอก
ข่าวนี้ให้อุทาหรณ์กับคนที่รักกีฬาทางน้ำ
กับคนที่ต้องสัญจรทางน้ำหลายอย่างนะครับ